ช่วยดูควายหน่อย

จะกลับบ้านเก่าบ้านเดิมที่นครนายกครับคุณผู้ชมฮะ ต้องใช้ถึงขั้นยาสลบเลยครับต้องยิงมันเจ้าหน้าที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่หนึ่งนครนายกและอาสา
ภัยร่วมกับตันยูรับแจ้งจากนายบุญสืบต่อแต้มให้มาช่วยจับควายเพศผู้อายุสองปี
ชื่อเจ้าสามนะครับที่ซื้อมาจากเจ้าของเดิมแล้วมันหลุดฮะ
ขณะที่นายบุญเติมเจ้าของใหม่เนี่ยกำลังพาลงจากรถกระบะ
เพื่อเอาเข้าคอกที่บ้านในอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจินบุรีเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
นายบุญสืบเล่าบอกว่าซื้อเจ้าสามมาจากเจ้าของเดิมนะครับ
ที่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกในราคา สองหมื่นหกพัน บาท
แล้วเจ้าสามเนี่ยมันหนีมาได้สี่วันแล้วนะ
เขากับญาติญาติออกตามหาครับจนได้รับแจ้งจากพลเมืองดีบอกว่า
นี่ไอ้สามของคุณมันมานอนเล่นปลักโคลนอยู่ที่ตะบนวังกระโจม

เออนะฮะห่างจากบ้านของเขาเนี่ย
มาตั้งยี่สิบกิโลเมตรได้อะ

ก็ซื้อมาสักสี่วันมันก็หลุดตั้งวันแรก
สี่วันเนี่ยคืนนี้คืนที่สี่แล้ว
ก็มาละมุลอยแล้วก็มาอยู่ตรงเกาะกาสักคืนมั้ง
แล้วมันก็ข้ามมาเล่นท่า

จริงแล้วมันยังข้ามคลองลอยมาฝั่งนี้อีก เจ้าหน้าที่

ดูจากตัวไอ้สามแล้วจะใช้กี่ดอกดี
ยิงดอกแรกเข้าไปปั๊กเขาให้ เป็นไง

ต้องยิงดอกสองดอกสามเข้าไป
คราวนี้แหละไอ้สามมันเริ่มนิ่ง

แล้วมันก็กระโดดลงไปในบ่อน้ำจะหนีต่อว่างั้นเถอะ

นะฮะจากนั้นเจ้าหน้าที่แล้วก็อาสากู้ภัย
เจ้าของเดิมเนี่ยนะฮะต้องกระโดดตามลงไปสิครับ
เดี๋ยวกลัวมันจมน้ำเพราะยิงยาสลบไปแล้ว
แล้วก็ใช้เชือกคล้องที่ตัวเจ้าสามเอาไว้นะครับ
ช่วยกันหุ้ยเล่หุ้ยนะฮะโอ้ตัวมันใหญ่นะฮะ
ต้องดึงกันนะครับต้องพร้อมใจกันดึงแล้วจากนั้นนะ
ต้องให้ให้เจ้าของเดิมนะ ต้องเจ้าของเดิมมา เจ้าของเดิมมา
จูงไอ้สามเนี่ยมันขึ้นรถกระบะถึงจะสำเร็จ
รวมแล้วนะครับที่ผมเล่าไปทั้งหมดนี้นะ
ใช้เวลาถึงห้าชั่วโมง แล้วก็ต้องใช้เจ้าของเดิมด้วย

ปริมาณมิลลิกรัมมันแค่ ไหนกับควายอะไรอย่างเงี้ยความเข้มข้นอะค่ะ เอออ๋อ
เออเออนี่คิดถึงคิดถึง